มาดูเรื่องคดีคุณแตงโมกันหน่อยนะคะ
ได้มีการส่งผ้าสีขาวของบังแจ๊กเนี่ยค่ะ
ให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมไปตรวจพิสูจน์ค่ะนะคะ
โดยนายสมชายเปิดเผยบอกว่านายสมชายแสวงการนะคะ
ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภค
เปิดเผยบอกว่าหลักฐานชิ้นนี้ถูกส่งมาจากสหรัฐอเมริกาเมื่อ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมา
กรรมธิการเนี่ยเคยส่งมอบให้ตำรวจแต่ตำรวจไม่รับเพราะปิดสำนวนคดีแล้ว
ก็เลยส่งให้อายการนนทบุรีก็ยังไม่ได้รับการตอบกลับ
ก็เลยนำมามอบให้กับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ดำเนินการตามขั้นตอนที่กฎหมายสามารถทำได้
เพราะตรวจสอบแล้วพบว่าผ้าส่งมาจากอเมริกาจริงคราบเลือดบนผ้าก็ยืนยันแล้วว่าเป็นคราบเลือดมนุษย์
แต่ยังไม่ยืนยันว่าเป็นคราบเลือดของคุณแตงโมหรือไม่นะคะ
ซึ่งก็คาดว่าทางผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยบอกว่าคาดว่าใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วัน
เอาไปตรวจสอบทางกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์ก็จะทราบผลค่ะ
ส่วนพันตำรวจโทพยาวทองเสนรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษบอกว่า
วัตถุพยานที่กรรมธิการมอบให้นั้นเป็นส่วนหนึ่งของการแสวงหาพยานหลักฐานในคดี
ถ้าไม่ใช่ผ้าของคุณแตงโมก็ไม่ถือว่าเสียหาย
แต่ถ้าหากว่าคราบเลือดเป็นของคุณแตงโมคดีนี้สามารถขยายผลเพิ่มเติมได้

วัตถุพยานชิ้นนี้ที่ทาง
กรรมธิการเชิญเราไปเนี่ยก็เห็นว่า
มันก็เป็นช่องทางหนึ่งที่เราสืบเสาะแสวงหาหลักฐานได้
สามารถนำมาดำเนินการเพื่อตรวจพิสูจน์ได้
เพราะว่ามันก็ไม่ได้เสียหายสมมุติถ้าไม่ใช่เลยก็ไม่เสียหายใด
แต่ถ้าเกิดมันมันปังขึ้นมาใช่ไหม

มันก็มีประเด็นให้เราสืบสวนต่อได้
ขณะที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์นะคะบอกว่า
เคยให้คำแนะนำนายอัจฉริยะนะคะ
บอกว่าถ้าหากรอยแผลที่ขาไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ

กระบวนการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
จะต้องยืนยันข้อเท็จจริงนี้ให้ได้ค่ะ
การที่จะบอกว่าเป็นฆาตกรรมหรืออะไรประมาณนั้น

เพราะฉะนั้นเคยแนะนำคุณอัจฉริยะไปแล้วว่า

เป็นแผลที่ไม่ได้เกิดจากใบพัด
เป็นแผลที่เกิดก่อนตกน้ำ

ซึ่งกรมสอบสวนจะเป็นคนบอกประเด็นเอง

ทั้งเส้นผมทั้งดินทั้งหลายคร่าวๆเนี่ยค่ะ
ทีนี้มันจะเป็นประเด็นต่อไปในการขยายผล
ด้านว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์เลขานุการ

เปิดเผยนะคะว่าการตรวจสอบตั้งต้นบนสมมติฐาน

วัตถุพยานที่รับมอบต้องนำมาพิสูจน์ข้อเท็จจริงสมมุติฐานนั้นให้ได้
หากคราบเลือดที่พบไม่ใช่เลือดของคุณแตงโม
การตั้งสมมติฐานนี้ก็จบไปค่ะ
และล่าสุดค่ะวันนี้นะคะมีรายงานบอกว่า
ตอน สิบแปด นาฬิกาที่สภ.รัตนาธิเบศค่ะ
นายอัจฉริยะจะเข้าแจ้งความเอาผิดสสเต้มงคลกิจ
กรณีส่งเอกสารเท็จ
เดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันในข่าวของไทยรัฐนะคะ